ระทึกเรื่องนี้ตำรวจค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจโอ้โหเขาไล่ล่า
แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
คุณผู้ชมเดี๋ยวเนี่ยเราจะให้ดูคลิปเต็มลองดูนะคะ
คือตำรวจเนี่ยไล่ล่ามาตลอดเลย
ทั้งยิงสกัดล้อรถทั้งชนรถแต่ยังหนีได้
แล้วหนีไปต่ออีกเป็นสิบสิบกิโลเมตรนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จุดตรวจ
ความมั่นคงบ้านห้วยยะอุค่ะ
อยู่ที่ตำบลด่านแม่ละเมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ไล่ล่ารถกระบะสี่ประตู
มีผ้าใบสีดำคลุมอยู่ที่ด้านท้ายกระบะ
ตอนแรกตำรวจเห็นและตั้งด่านอยู่แถวนั้น
เดาว่าน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายค่ะอยู่ภายในรถค่ะ
แล้วพยายามให้หยุดแต่ไม่ยอมหยุดรถค่ะ
รถคันนี้นะคะขับแหกด่านตรวจค่ะ
แล้วตำรวจรีบขับรถตามทันที
รถยนต์ของคนร้ายมีการขับย้อนสอนหนีสุดชีวิตเลยนะคะ
เข้าไปทางด้านของหมู่บ้านห้วยพลู
แล้วขับเข้าไปอยู่ในลานจอดอบตด่านแม่ละเมา
ตำรวจตัดสินใจขับรถชนนะคะจะมีจังหวะที่ขับรถชนด้วย
ชนเสร็จหนีต่อโอ้โห
คือตำรวจสองนายเนี่ยมีการลงจากรถด้วยนะตอนนั้นเนี่ย
แล้วใช้อาวุธปืนนะคะยิงเข้าที่ล้อยางรถยนต์ของคนร้ายหลายนัดด้วยกันค่ะ
แต่รถของคนร้ายไม่ยอมหยุด
ขับฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่หนีต่อเจ้าหน้าที่ต้องไล่ติดตามอีกเป็นโอ้โหกว่าสิบห้ากิโลเมตรอะ
ค่ะ สุดท้ายตำรวจตัดสินใจ ยิงล้อยางหลังรถแตกอีกนะคะ
ยางเนี่ยแตกถึงสามเส้นคนร้ายจนมุมค่ะแต่ขับหนีเข้าป่า
เส้นทางตรงนั้นมันค่อนข้างคดเคี้ยวค่ะ แล้วเขาไปต่อไม่ไหวนะคะ
ก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยคงจะทิ้งรถยนต์แล้ววิ่งหลบหนีไป
เพราะว่าค่อนข้างที่จะชำนาญเส้นทางและรู้เส้นทางตรงนี้เป็นอย่างดี
ปรากฏพอไปตรวจสอบภายในรถยนต์กระบะค่ะ พบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย หก คน
แอบซ่อนตัวอยู่ในท้ายรถยนต์แน่นอนแหละว่าได้รับบาดเจ็บ
เพราะถูกกระสุนปืนที่เจ้าหน้าที่พยายามยิงสกัดรถนะ
ก็มีสี่คนค่ะได้รับบาดเจ็บคนแรกเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าที่ช่องท้องด้านซ้าย
ทะลุออกทางด้านหลังด้วยนะคะ คนที่สองกระสุนเข้าที่บริเวณเท้าอืมค่ะ
คนที่สามกระสุนเข้าที่เท้าและก้นด้านขวาอีกคนนึงคนที่สี่
กระสุนก็เข้าที่บริเวณด้านเท้านะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
โดยให้เจ้าหน้าที่พยาบาลให้การช่วยเหลือส่วนแรงงานอีกสองคน
ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่สุขถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.พะวอนะคะ
มีแรงงานอีกสามคนด้วยที่สอบถามแล้วเนี่ยคือมีสามคนหลบหนีไปได้
นี้เขาได้รับแรงงานคือต่างด้าวเป็นสัญชาติเมียน
มาเนี่ยมาเก้าคน นำตัวมาจากแนวชายแดนไทยเมียนมา
นี่แหละค่ะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนให้มากขึ้น
จะเสริมกำลังในการตั้งจุดสกัดบนเส้นทางอ้อมจุดตรวจเพิ่มมากขึ้น

คือจะสกัดยังไงอะมันไม่เคยหมดเลยอะใช่
คือมีทะลักเข้ามาให้เห็นอยู่ตลอดตลอดเลย มีทุกสัปดาห์ที่เรารายงานค่ะ
มันไม่ใช่จาก มันไม่ใช่สั้นๆแนวมันไกลมากถูกต้อง
นะคะก็จะมีแบบนี้เข้ามาให้เห็นตลอดเลย ค่ะ